รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

หวังที่สุดเลยคืออะไร?

แล้วอยากเห็นอนาคตของลูกอยากเห็นอนาคตของครอบครัว
มีความสุขอยู่ด้วยกันเหมือนเมื่อก่อน

สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันนะครับ ตามนัดเช่นเคยทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีพบกับป๋านุ่มและสาวเป๊กได้ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
มาพบกับหนุ่มคนนี้ครับที่เขามีหัวใจที่ผูกเหนียวแน่นไว้กับครอบครัวของเขาก็นั่นก็คือลูกเมียนั่นเอง
แต่ด้วยภารกิจของเขาหน้าที่ของเขาจำเป็นจะต้องแยกกันอยู่และห่างไกลทีเดียวนะ
กรุงเทพขอนแก่นเพื่อมาทำงานใช้หนี้ให้หมดเมื่อไหร่เขาจะได้กลับไปอยู่กับลูกกับเมียนะฮะ
เขาก็ร้องไปแล้วหนึ่งเพลงได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทเขาต้องการหกหมื่นบาทเพื่อใช้หนี้
ดูสิว่าวันนี้เขาจะทำสำเร็จไหมนะครับมาพบกับเขาเลยนะครับคุณแพลร์นะครับ
หนุ่มผู้ไม่ท้อแท้แม้ความเหงากลัดกล่อนใจเชิญครับ
วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับคุณแพร่มากับภรรยาคุณโบแล้วก็ลูกชายนะครับคนโตน้องโชกุลนะครับ

มาออกรายการนี้ก็เลยมีโอกาส ทำให้สามีภรรยาคู่นี้เขาได้เจอกันได้อยู่ด้วยกัน

ได้เป็นค่าแรงครับค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยครับวันละสามร้อย
ก็คือถ้าวันไหนทำก็ได้ตังค์ถ้าวันไหนไม่ทำก็ไม่ได้ตังค์

ก็ไม่มีทุกวันครับ แล้วแต่หน้างานเขาสั่งครับ
แล้วตังค์รายได้เป็นยังไงแบ่งใช้ยังไง
ผมจะส่งให้ทางบ้านหมดเลย แล้วผมจะเก็บไว้กับตัวเองสองพันเดือนหนึ่ง
คือผมจะตั้งเป้าให้ตัวเองว่าเดือนหนึ่งไอ้วันหนึ่งใช้เงินไม่เกินแปดสิบบาท
ไม่ว่าเดือนนี้จะได้เท่าไหร่ยังไงไม่รู้ส่งบ้านหมดแต่เก็บไว้สองพัน
ส่งเงินไปทางบ้านภรรยานี่ก็ไม่ใช่ว่ารออย่างเดียว
ระหว่างที่ลูกไปโรงเรียนก็ไปรับจ้าง ครับ
ก็ทำอะไรเท่าที่จะทำได้รายได้เป็นไงคะคุณโบ
วันหนึ่งก็แล้วแต่ค่ะ

ถ้างานหนักหน่อยถางย่าก็ร้อยสองร้อยเพราะว่าเราทำแค่บ่ายสองก็ไปรับคน
ค่ะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็ทำได้แค่นั้นก็ทำไม่เต็มวัน มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างคะที่บ้าน มี
ต้องใช้ทุกวันเลย ร้อยห้าสิบบาทนี่อะไรบ้าง
มไอ้ตัวเล็กก็หกสิบบาทค่ะวันละแพ็คนมวัวแดง
ก็หกสิบบาทแล้วก็แพมเพิร์ตวันละผืน

ก็โชกุนก็ไปโรงเรียนวันละสิบบาท
ตัวเล็กก็โรงเรียนวันละห้าบาทเด็กเล็กอยู่
แล้วก็ ก็ตอนเย็นไว้ซื้อกับข้าวค่ะ
คุณแม่นี่ยังไม่ได้พูดถึงของตัวเองเลยนี่ไม่ใช้อะไรเลย แทบจะไม่ใช้อะไร
มีแต่ของให้ทั้งนั้นเลย

ในใจของคนเป็นสามี หวังที่สุดเลยคืออะไรคุณแพร่
กับครอบครัวแล้วอยากเห็นอนาคตของลูก
อยากเห็นอนาคตของครอบครัว
อยากพาครอบครัวของเราไปให้มันถึงฝั่ง

มีความสุขอยู่ด้วยกันเหมือนเมื่อก่อน

จับมือกันแล้วดูลูกเติบโตไปด้วยกัน
นี่คือจุดประสงค์ของคุณ อืม ใช่ครับ ไหนก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับเราก็
ที่สองนะครับเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นแล้วนะครับ

แต่ทำไมงงงละเอา ยังจำจำเนื้อไม่ได้ครับ จำเนื้อไม่ได้เพลงมันนานนะเพลงนี้ ตอนนี้มาตัดสินใจก่อนนะครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่า

หรือจะหยุด สู้ หรือหยุดครับ

สำหรับเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้

ไม่มั่นใจก็ต้องใช้สิจ๊ะ
แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หกแผ่นไหนครับ

ตกลงแผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก
คุณแพร่เลือกแผ่นที่

ตัวช่วยแผ่นที่สามนะครับไม่ใช่ดีที่สุด
แต่ดีรองลงมานะครับเพราะคือ

หมายความว่าคุณแพรสามารถใช้สิทธิ์
ร้องเพลงเก่งที่คุณแพร่ให้กับเราไว้แทนเพลงที่สองนี้

เพราะผมชอบครับชอบเพลงนี้
พร้อมนะครับคุณแพร่ ครับผม
มาถึงเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ

ขอบคุณครับ
ฟ้างามยามแลง

นอ้ายนั่งเบิ่งฟ้า

เจ้าไปเสียเล

เสมอ ใจเข้มคือเกลอแทบบ่น้องสาว
ฝนปลอยจากฟ้ามาน้ำตาไหล ในใจของอาย
เป็นห่วงคนไกลบ่มีข่าวคราว
น้ำหลากดองหานฟองปลาชวนกันพาลอยลงลำเปล่า
ดังใจผู้สาวที่ไปหวัง หวัง
อายบ่แม่นผาแดงบ่มีมนต์แต่งมาอ้อนมาเว้า
ให้คนลืมคราวคิดฮอดความหลัง
ยานผู้เขียวใบหมอนไปหลงคำวอนของคนมีตัง
ย่านเขาเด็ดนางไปใส่ต้ม
ยาม ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหาน
เป็นสีโศกโศกส่งใจกับนกไปบอกคน
งาม เจ้าเสียนานวลของอาย
ขันบ่ลืมไหลหักและถ้อยคำ
อยากให้กลับลำคืนทุ่งนอ
องหาน
สมกับ เป็นเพลงเก่งของคุณแพร่นะฮะ
แล้วก็ระหว่างที่ร้องเนี่ยก็เหลือบมองไปทางคุณโบภรรยาก็เห็น ร้องตามไปด้วย
แสดงว่าต้องเคยเอาไปร้องเพลงนี้จีบคุณคุณโบใช่ไหม คุณ

อย่าบอกนะว่าคุณเคยพากันไปกุมมือที่หนองหานเนี่ย
เอาละครับมาดูกัน เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณแพร่ร้องไปแล้วนะครับคุณแพร่ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่า
สองหมื่นบาทคุณแพร่ร้อง
คุณแพร่ ร้องผิดครับ

ท่อนที่ร้องผิดก็คือท่อนนี้ครับ

แล้วเป็นเพลงเก่งของคุณแพร่ด้วยนะครับ

หายใจลึก

ความในใจที่ปล่อยโฮออกมา
อืม
มันเหมือนกับมันพังลงทีเดียวเลย
ความหวัง มันพังทลายเนอะ ครับ

สิ่งที่สำคัญเลยคือความเหนื่อยทนได้

อย่างที่บอกก่อนจะร้องเพลงนี้เราคุยกันว่า
คุณแพร่อยากจะกลับไปยืนกุมมือภรรยา
แล้วดูลูกเติบโตไปด้วยกัน

ความผิดหวังการพังทลายจึงเกิดขึ้น

กลับมองว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ให้คุณแพร่

วันนี้เราได้เห็นสิ่งยิ่งใหญ่ที่มากกว่าเงินนะ
มั่นใจได้เลยว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่

ว่าสามีรวยก็ไม่ดีเท่า
สามีที่ดีและซื่อสัตว์และอดทน
และทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวของเขา
และคนคนนั้นคือคุณ
คุณโบ มีอะไรอยากพูดกับสามีไหมคะ?

อืม ถือว่าอันนี้เป็นโอกาสของเราที่ได้มา

ค่อยหาเงินใช้หนี้ไปเดี๋ยวก็ได้กลับบ้าน

ของลูกผู้ชายที่ต่อสู้เพื่อครอบครัว

ต่อสู้เพื่อโชกุลนะลูกนะวันนี้ไม่ได้กลับมือเปล่าค่ะวันนี้รับไป
นะคะ ครึ่งหนึ่งนะครับของเงินที่สะสมไว้ในเพลงที่หนึ่งนะครับ

ขอบคุณครับ ก็ต้อง
ขอขอบคุณคุณแพร่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยังมีโอกาส ได้ออกไปต่อสู้

ความยากลำบากกันต่อไป
พร้อมด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม

คุณแพลร์คะก่อนจะจากกันมีอะไรอยากจะพูดกับใคร
ภรรยาคนทั้งบ้านใครก็ได้ที่คุณภรรยาอยากพูด

มื้อนี้ก็เฮ็ดเต็มที่
แค่มันก็ไปบ่ถึงฝัน

แต่ต่อไปก็คือชีวิตจริง

ขอบใจหลายๆที่ยังอยู่นำอ้าย
สิลำบากจั่งใดก็ยังอยู่นำอ้าย

และนี่คือนักสู้ชีวิตของเรานะครับ

เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
พี่นี้ไม่มีเงินทอง
มารองรับความลำ
ตั้งแต่จากมาคิดถึงทุกวัน

ทนหน่อยนะรอหน่อยนะ

ไม่นานเดี๋ยวจะกลับไป
สำหรับวันนี้ผมก็มาสู้เต็มที่แล้วนะครับ

ถึงแม้ว่าบนเวทีนี้ผมจะจบแล้ว
แต่ในชีวิตจริงผมยังไม่จบ

ก็ทำเต็มที่แล้วเนาะ

บ่เป็นหยังดอก ขอ
ใจเรายิ้มให้กัน ลำบากยากเข็ญ หนูพูดกับลูกในท้องทุกวันว่า

แทบไม่มีเงินเหลือติดกระเป๋าเลยบางครั้งอะ

คิดท้อจนแบบบางครั้งก็ไม่อยากจะอยู่

จนจนแทบไม่เคยที่ถึงขั้นไม่มีกินขนาดนี้เลยค่ะ